อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับตำรวจสมุทรประการเขาไปจับกลุ่มวัยรุ่นอายุเพียง สิบเจ็ด ปี
ขโมยรถจักรยานยนต์พอไปถามว่าทำได้ยังไง
เขาบอกว่าเขาเห็นคลิปในโซเชียลก็เลยทำตามครับ

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่ขยายผลไปจับกลุ่มเพื่อนที่ร่วมขบวนการด้วยนะครับ
ตำรวจภูทรบางปูจังหวัดสมุทรปราการครับไปจับกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปี
เขาไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์หน้าโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมบางปู
รบพอของโรงงานเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขาเห็นชายวัยรุ่นประมาณสามคน
กำลังช่วยกันตัดสายไฟที่คอรถแล้วก็ใช้เท้าไปถีบแฮนด์รถ
รถนะครับก่อนจะขับหลบหนีไปในซอยสองคนส่วนคนที่สามเนี่ยขี่ออกไปปากซอยเจ้าหน้าที่ก็จึงติดตามไปพบรถจักรยานยนต์คันที่ขโมยมาสองคันเนี่ยไปจอดอยู่
ส่วนคนร้ายทั้งสองคนก็ปีนข้ามกำแพงไปเลยครับหลบหนีออกไปด้านนอก
เนื่องจากว่าเป็นซอยตันสุดท้ายก็ต้องกระจายกำลังการออกค้นหา
จนกระทั่งไปพบหนึ่งในคนร้ายหนีเข้าไปแอบอยู่คุณผู้ชม
อยู่ท่อระบายน้ำครับสุดท้ายก็เอาตัวออกมาแล้วก็คุมตัวมาสอบสวน
ส่วนคนร้ายอีกสองคนหลบหนีไปได้เหลือคนนี้คนเดียวครับ
จากการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันพบว่าถูกหักตัวล็อกคอ
แล้วก็ต่อสายตรงนะครับแล้วก็ขับออกไป
ที่จึงยึดไว้เป็นของกลางโดยคนร้ายเป็นเยาวชนเองครับอายุสิบเจ็ดปี
อ้างว่าเพื่อนอีกสองคนเนี่ยอายุสิบแปดกับยี่สิบปีหลบหนีไปได้เนี่ย
ชวนมาก่อเหตุก่อนจะขับขี่รถจักรยานยนต์หนึ่งคันที่เอามาเนี่ย
โดยนั่งซ้อนท้ายกันมาซ้อนสามตะเวนเข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ก่อนจะลงมือขโมยรถจักรยานยนต์ได้ถึงสองคัน
อ้างว่าเขาไปจำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
มาจากคลิปที่มีการแชร์ในโซเชียลก็เลยเอามาทำตามครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการนำไปขายในเฟซบุ๊ก
แล้วก็เอาเงินที่ได้มาหารกันมาแบ่งกัน
ตำรวจก็จะสอบสวนขยายผลตามจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการที่ยังคงหลบหนีอยู่
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ